ครับไปที่เรื่องราวที่ชาวโซเชียลเขาเห็นแล้วต้องฮือฮา
แล้วเขายกมือกราบไหว้กันเลยนะมีคุณภาพของ รถประจำตัว
สำหรับการเดินทางของหลวงปู่สวงหรือว่าพระผู้ที่ได้รับฉายาว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินมาเผยแพร่
เป็นอย่างไรไปดูฮะ
อืม
เอาล่ะผมเชื่อว่าหลายคนสาธุชนมากมายรู้จักหลวงปู่สวง
แต่รถประจำตัวของท่านเนี่ยหลายคนไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นจริง
เอามาให้ดูกันแบบนี้หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยเราก็เป็นสาธุชนที่มีความเชื่ออยู่แล้วด้วยนะ
ยกมือไหว้เลยนะเพราะไม่เคยเห็นจริงอะครับ
ขนลุกเลยนะคุณ เออ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มีความเคารพศรัทธาในตัวหลวงปู่สวงเนี่ยนะฮะ
ก็ไปถ่ายรูปนี้แล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลหลวงปู่สวงเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นเทวดาเดินดิน
เขาเดินเหมือนแบบถ่ายแบบใต้รถอย่างนี้เลยเหรอ
อถ่ายให้เห็นรอบทั่วเลยนะครับ

อเขาบอกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยไง
รถคันนี้ปัจจุบันอยู่ที่วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ที่ผ่านมานะครับก็มีสาธุชนเดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันไม่ขาดสาย
แม้ว่าหลวงปู่สวงท่านจะได้มรณภาพไปแล้วแล้วก็ละสังขารไปแล้วนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่แปดกันยายน
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โอ้แล้วดูอะไรล่ะน้องใบตอง

อุ้ยดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาแต่อย่างนี้

อยากให้รู้ถึงประวัติของหลวงปู่สวงกันด้วยนะครับ
ถามว่าทำไมหลวงปู่สวงถึงเป็นพระที่หลายคนเคารพสัทธา
จากประวัตินะครับย่อแล้วกัน
ความเป็นมาของท่านเนี่ยคือท่านเป็นพระที่ปฏิบัติถือทุดงไปมากมายหลายที่
โดยเฉพาะแถบเขาพนมดงรักในฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชานี่แหละครับ
นี่ฮะก็ทำให้ชาวบ้านรู้จักท่านอย่างกว้างขวางในแถบภาคอีสาน
ไปจนถึงภาคอื่นด้วยนะ แถมเขาเล่ากันว่าท่านเนี่ยมีอภินิหาร ค่ะ
สามารถแสดงตัวปรากฏตัวอยู่ในหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆสถานที่ได้ในเวลาเดียวกัน
แต่นั่นเป็นสิ่งที่เล่าขานกันต่อมา
เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจของชาวบ้านที่ได้พบเห็น
จึงเป็นที่มาของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
เฉพาะตอนที่เดินทางไปกรุงเทพเท่านั้น
แต่ถ้าเดินทางไปยังที่อื่น

สรีระสังขารของท่านถูกเก็บรักษา
เอาไว้ในโลงแก้วประดิษฐานอยู่ใน
ไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดครับ

โดยสังขารของท่านนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นไม่เน่าเปื่อยนะครับ
แถมยังมีหุ่นขี้พึ่งหรือพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่สวงอยู่ที่วัดบ้านขยุง
ตำบลห้วยตามอนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดครับ
ทุกวันนี้ลูกศิลปลูกหาคนมีความเชื่อก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันนะ
เพราะเชื่อว่าท่านสามารถโดนบันดาลความสำเร็จ
แล้วก็สิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาปรารถนาได้
เป็นเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไป
เคารพสัทธาจริงก็คือการปฏิบัติ
ดีปฏิบัติชอบของตัวท่านเอง
แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นก็คือชัดเลย

ชัดเลยว่ามีคนเริ่มใส่ศรัทธาเยอะ
พูดตรงใครอยากจะไปดูทะเบียนรถ
รถประจำตัวของหลวงปู่สวงก็ไปกันเลย

ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดศรีสะเกด
ต้องบอกว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของท่าน
ที่หลายคนเคารพสัทธามามากมายนะคะ

ยังไม่เคยเห็นรถแบบนี้เหมือนกัน